โอ้โหหูเสียกับข่าวนี้มากเลย
คือท่านตกเป็นข่าวว่ามีการสำแดงเท็จนะครับลักลอบนำกัญชาเข้ามา
สำแดงเป็นเหล็กแต่ปรากฏว่าเป็นกัญชาฮะ

ก้อนกัญชาน้ำหนักประมาณห้ากิโลกรัมครับ
คือสิ่งที่สุรกากรเนี่ยยึดมาได้นะครับพบว่าอยู่ในกล่องบรรจุพันธุ์นี้
แล้วก็แสดงเอกสารส่งบอกเป็นเหล็กแต่ข้างในเป็นกัญชา
ซึ่งอธิบดีกรมศุลกากรนะครับแถลงผลการตรวจยึดของกลางชุดนี้
ระบุว่าเข้าข่ายความผิดกฎหมายสองฉบับ
กฎหมายกักพืชสองกฎหมายศูนยากากรคือเรื่องสำแดงเท็จ
เบื้องต้นเนี่ยดำเนินคดีกับคนที่มีรายชื่อรับสินค้า
แล้วบริษัทนำส่งสินค้าจากสหรัฐอเมริกา
สำหรับผู้รับสินค้าเนี่ยกรมศุลกากรแจ้งรายชื่อเป็นภาษาอังกฤษ

พอชื่อปรากฏออกมามีกระแสข่าวนะย้ำย้ำว่าเป็นกระแสข่าวนะ
ว่าคือนายจุลภาษเครือโสพลหรือคุณทอมเครือโสพลท่านนี้ฮะ
นักธุรกิจชื่อดังโอ้โหท่านไลฟ์คนดูเยอะแยะ
ล่าสุดเจ้าตัวชี้แจงผ่าน เฟซบุ๊ก ว่ายังไงลองฟังดูครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชน อดขำไม่ได้นะครับ
ผมไม่ได้โดนจับนะครับ ไม่มีอะไรเลย มึนมาก fake news อย่างเต็มที่
บอกว่าผมโดนถูกจับ นำกัญชาเข้ามาจากต่างประเทศ
ผมเอามาครับผมไม่ผมไม่ได้เถียงแต่เราทำตามถูกกฎหมาย
เรามีเอกสารที่เราทำภายในใต้คลินิกเรา นะครับ แต่ไม่มีอะไรครับ
ให้ชัดเจนผมไม่ได้โดนจับครับ นั่งอยู่ในรถเนี่ยครับ
ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับว่า ขอบคุณที่เป็นห่วงเป็นใยนะ
แต่ fake news อันนี้มันเพื่อทำลายอะ ท่านรองอธิบดีกรมศุลกากรออกมาชี้แจง
บอกว่าการจับกลุ่มเนี่ยเกิดขึ้นช่วงเที่ยงวันนี้นะจะเข้าสู่ขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกจะประสานไปยังสภท่ากาศยานสุวรรณภูมิและแจ้งข้อหาต่อไปฮะ
สินค้าที่นำเข้าไม่ถูกต้องสำแดงเท็จเพื่อหลีกเลี่ยงข้อห้ามต้องจับ
คือคือการนำเข้ากัญชงกัญชาเนี่ยต้องขออนุญาตตามกฎหมาย
สินค้าเนี้ยเขาไม่ได้ขออนุญาตแล้วเขาสำแดงเป็นอย่างอื่นเราก็จับกุมสินค้า
แล้วเราก็ยึดตัวสินค้าแล้วก็ส่งดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวน
คือก็ก็ผู้นำเข้าที่จะถูกดำเนินคดีก็เป็นผู้นำเข้าตามใบตราส่ง
ก็ตามที่เป็นข่าว แต่ว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยเอ่อ
กำลังดำเนินการเพื่อรวบรวมข้อมูลส่งพนักงานสอบสวน
ท่านผู้กำกับการสพท่ากาศยานสุวรรณภูมิบอกศุลกากรยังไม่มาแจ้งนะ
สงสัยกำลังเตรียมการอยู่เรื่องมันเพิ่งเกิดเมื่อเที่ยง
ขณะที่คุณธอมเครือโสพลบอกว่าไม่ได้แล้วเดี๋ยววันนี้
สิบเจ็ดนาฬิกานี่น่าจะกำลังแถลงข่าวอยู่จะชี้แจงอีกครั้งหนึ่งฮะ